และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ต้องชื่นชมชาวเน็ต
ที่สามารถขุดคุยทำความจริงให้ปรากฏ
ทำขาวให้เป็นขาวทำดำให้เป็นดำ
ทำให้สังคมรับรู้ข้อเท็จจริงต่างที่เกิดขึ้น
เรารวบรวมเหตุการณ์สำคัญให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
ผ่านรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ เริ่มกันที่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระแสดราม่าผุดขึ้นมาพร้อมแฮชแท็กดลฤดีหนีทุน ตีแผ่เรื่องราวของทันตแพทย์หญิงดลฤดีจำลองราช อดีตอาจารย์คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ที่หนีการ
ชดใช้ทุนการศึกษา โดยแอดมินแฟนเพจ Facebook ซี เอส ไอ แอล เอ ขุดคุ้ยประวัติจนพบว่าทันตแพทย์หญิงคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนร่ำรวย
ใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ในสหรัฐอเมริกา
ซื้อบ้านร่วมกับสามีชาวอเมริกัน
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสองแสนดอลลาร์สหรัฐ
ต่อมานักวิชาการชื่อดังได้ออกมาแฉเรื่องหน้าที่การงาน
ทันตแพทย์หญิงว่าเธอมีรายได้เฉลี่ยปีละสี่ล้านบาท
เดือนพฤษภาคมประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงมากที่สุด
ก็คือเรื่องราวของกลุ่มพริตตี้สาว
ขณะพาลูกไปทานข้าวในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับเจ้าของร้าน
ด้วยสาเหตุที่ลูกของเธอไปอาเจียนและอุจจาระไว้ในร้าน
แรกเริ่มหลายคนก็คล้อยตามไปกับกลุ่มพริตตี้

รวบรวมหลักฐานพยานแวดล้อมที่เกิดเหตุ
มายืนยันให้เห็นว่ากลุ่มพริตตี้สาวเองเป็นฝ่ายผิด
ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับลูกค้าโต๊ะอื่นและเจ้าของร้าน
กระทั่งเดือนตุลาคมแม้จะเป็นเดือนแห่งความโศกเศร้าของคนไทยทั้งประเทศ
แต่ก็มีกระแสดราม่าเกิดขึ้น
หลังมีผู้ถ่ายคลิปวิดีโอเหตุการณ์บนรถเมย์
ที่อ้างว่าหญิงสูงวัยรายหนึ่งมีพฤติกรรมพูดจาหมินเบื้องสูง
จนเป็นเหตุให้ผู้คนบนรถเมย์ไม่พอใจ
ก่อนที่ตำรวจจะเชิญเธอลงจากรถเมล์
แต่ในจังหวะนั้นมีผู้หญิงอีกรายเข้ามาตบหน้า

ช่วงแรกแฟนเพจต่างพากันกระหน่ำต่อว่า

แต่สุดท้ายเรื่องราวกลับโอละพ่อ
เพราะหญิงรายนี้มีประวัติเป็นบุคคลวิกลจริต

ดราม่าช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน

อดีตแฟนนุ่มของนักแสดงสาวอุ้มลักษณา
ที่ถูกเอี่ยวยงคดีกาดร้านมาลินสกายเชียงใหม่
รุมทำร้ายร่างกายลูกชายนายพล

เรสกู นักล่าเน็ตไอดอล Return
ออกมาโพสต์ขุดคุยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม้จะไม่พบหลักฐานจากกล้องวงจรปิด

และเรื่องราวของบุคคลรอบข้าง
โดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจที่อ้างว่าเป็นด้านมืด
ส่งท้ายด้วยดราม่าช่วงต้นเดือนธันวาคม
กับอีกหนึ่งเรื่องราวที่เรียกว่าโป๊ะแตก

อดีตแอร์ฮอสเตสสายการบินตะวันออกกลาง

แต่กลับตัดต่อภาพตัวเองเดินทางไปเที่ยวทั่วโลก
จนทำให้เกิดวลีเด็ดในโซเชียลว่า

หลังพบเธอถ่ายภาพคู่กับทิวทัศน์ในฟินแลนด์
งานนี้เธอโดนหลายแฟนเพจขุดคุย

จนกระทั่งเจ้าตัวออกมายอมรับว่า

แต่ยืนยันว่าได้เดินทางไปสถานที่ดังกล่าวด้วย
เพียงแต่ถ่ายภาพออกมาแล้วไม่สวยเท่านั้น

อย่างอาจารย์สกุลศรีศรีสารคาม

สถาบันการจัดการปัญญาพิวัฒน์

และตั้งคำถามกับเนื้อหาทุกอย่าง

ถูกสร้างมาเพื่อประโยชน์บางอย่าง
ดังนั้นต้องเข้าใจผู้ส่งสารก่อนว่า

โดยนำไปค้นหาในช่องทางต่าง

และพิจารณาว่าหน่วยงานรัฐพูดอย่างไร

เหตุการณ์ย้อนหลังมีลักษณะใกล้เคียงกันเป็นอย่างไร

ข้อมูลที่ผู้ทรงอิทธิพลบนโลกออนไลน์
นำเสนอมีความน่าเชื่อถือ

รู้จักวิพากษ์วิจารณ์เสนอทางออก
เรียกร้องสิทธิมากกว่าแค่การกดไลค์และแชร์

ช่วยให้เกิดการขับเคลื่อนในสังคมได้มากยิ่งขึ้น

และบทพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่ต่างคั่ว

ที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย